คุณผู้ชมคะดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
เป็นรถกู้ภัยไปพุ่งชนกับรถเก็บขยะของเทศบาล
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยเลยนะคะที่จังหวัดชนบุรี
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้โอ้โหดูสิ
ไม่มีใครได้รับไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
แต่ มี ผู้ได้รับ บาดเจ็บ ใช่รถพังเยอะเลย แต่ รถพังยับเลย อุ้ย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหกรายค่ะ นี่รถเล็กเจอรถใหญ่นะฮะ
นี่แหละภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกโรงเรียนทานทิพย์
ที่ถนนหนองข้างคอกถนนบายพาสหมู่
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
คือจับภาพไว้ได้เต็มเลยขณะที่เกิดเหตุ
เป็นรถเก็บขยะของเทศบาลเปิดไฟเลี้ยวขวา

มีรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ขับมาทางตรง
ไม่ได้เปิดไฟหน้ารถแล้วก็พุ่งชนเข้าไปแบบเต็มแรงนะคะ
รถเก็บขยะเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วก็จากการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ไปพบรถหกล้อเก็บขยะของเทศบาลเมืองบ้านสวน

ส่วนกระบะของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พุ่งชน

คือสังกัดกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
จอดอยู่กลางสี่แยกหน้ารถพังแบบนี้
กระจกหน้าแตกหมดเลยนะคะ
ในคลิปเนี่ย จะเห็นว่าหลังจากเกิดเหตุพุ่งชนกัน
คนที่นั่งมาในรถกู้ภัยก็พยายามค่ะ
จะช่วยเหลือตัวเองให้ออกมาจากตัวรถก่อน
ซึ่งรถกู้ภัยเนี่ยมีรถมีผู้โดยสารนั่งมาในรถทั้งหมด หก คนนะคะ
ก็คือนายอุดมศักดิ์หรือว่าเบิร์ตพิจตาเป็นคนขับรถกู้ภัย
คนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณคิ้วคิ้วแตกแล้วก็ใต้ตาขวาแตก
มีนายใหม่จันตเสนนั่งเบาะหน้าข้างๆคนขับค่ะ
ก็อยู่ในสภาพที่เลือดอาบหน้าเลย
นั่งอยู่ที่กระบะท้ายค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้รับบาดเจ็บถูกแรงกระแทก
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ และจากการสอบถาม
นายชินวัฒน์เลิศพันธ์อนันต์สุขอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นคนขับรถเก็บขยะเทศบาลเมืองบ้านสวนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าขับรถมาจากทางถนน
ทางแยกถนนบายพาสพอมาถึงสี่แยกตรงเนี้ย
เลี้ยวขวาจะเข้าซอยเก้าจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โห
เห็นรถกู้ภัยเปิดไฟวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
แล้วก็มาพุ่งชนบริเวณล้อหลังซ้ายด้วยความแรงนะคะ
ก็เลยทำให้รถเก็บขยะเนี่ยถึงแม้จะคันใหญ่ก็พลิกคว่ำ
แล้วคนขับเนี่ยนะคะก็ใช้เท้าเนี่ยกระทืบกระจก
ที่อยู่ด้านหน้าแล้วมุดออกมาจากตัวรถ ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ ครับ
พนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แล้วก็จะสอบปากคำนายอุดมศักดิ์ที่เป็นคนขับรถกระบะกู้ภัย
ก่อนจะสรุปสำนวนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ